ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีจากปัญหาต่างแล้วก็เรื่องของโควิดด้วย
ค่ะ ก็มีนักแสดงลิเกนะครับเป็นตัวตลกคนหนึ่งอาจจะเจอกับพิษเศรษฐกิจนะฮะ
ไม่พอปากท้องไปก่อเหตุชิงทรัพย์ลักทรัพย์แล้วก็ไปทำร้ายคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
จนบาดเจ็บสาหัสล่าสุดไปไม่รอดก็ถูกจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้นะครับ
นายทิศทิไกรเข็มกลัดอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นอดีตเขาเรียกว่านักแสดงตัวตลกตัวโจ๊ก
ของคณะลิเกแห่งหนึ่งแต่ว่าก็ชื่อดังพอสมควรนะครับในจังหวัดนครสวรรค์
ถูกตำรวจสพหนองปริงคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะหลังเจ้าตัวก่อเหตุบุกไปลักทรัพย์
ในห้องเช่าแห่งหนึ่งในท้องที่หมู่สี่ตำบลนครสวรรค์ออกนะฮะอำเภอเมืองนครสวรรค์
แล้วก็ใช้มีดเนี่ยทำร้ายผู้เสียหายชื่อว่านายโสพลประเสริฐเวทมนต์อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
เจ้าของห้องเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยนะตรวจสอบในจุดเกิดเหตุไปเจอคราบเลือดอยู่ที่พื้นหลายแห่ง
แล้วก็เจอมีดปลอกผลไม้ที่ใช้ก่อเหตุตกอยู่หนึ่งเล่มนะนอกจากความเสียหายอื่นๆแล้ว
ตัวของนายโสพลเขาบอกว่านอกจากจะบาดเจ็บแล้วมีทรัพย์สินก็คือโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
เงินสด ห้าพัน บาทถูกคนร้ายขโมยไปทั้งหมดนะครับต่อมาตำรวจได้รับแจ้งนะฮะว่ามีคนเห็นคนร้าย
ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในสาราวัดของวัดปากน้ำโพใต้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักสี่ห้ากิโลได้
ก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบจับกลุ่มคนร้ายเห็นตำรวจก็เลยวิ่งสวนออกมาครับนะแล้วก็หายไปในป่าช้าข้างวัด
ตำรวจก็เลยประสานอาสากู้ภัย นะมูลนิธิเจ้าพ่อกวนอูกู้ภัยนครสวรรค์ร่วมกันค้นหา
ตรวจค้นค้นหากันสักสี่ชั่วโมงก็จับกลุ่มคนร้ายได้นี่นั่งมีรอยสักนี่แหละครับ
นายทิศทิไกรรับสารภาพว่าก่อเหตุนะฮะแถมยังมีคดีครั้งเก่าลักทรัพย์ในพื้นที่มาแล้วด้วย
อันนี้เป็นอีกหนึ่งคดีไปเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก่อนคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสภาพแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
หมดลายของอดีตนักแสดงลิเกไป